อีกหนึ่งเรื่องก็เป็นอาชีพที่น่ารักมากแชร์กันไม่หยุดเลย
หน้าหนาวแบบนี้คนขึ้นเขาไปเที่ยวกันเยอะโดยเฉพาะเขาค้อที่เพชรบูรณ์
ไปถึงคุณต้องไปเจอแก๊งนี้แน่นอนกล้วยทอดมนุษย์ต่างดาว

โหเพลินจริงอันนี้ยังขายอยู่ไหมกล้วยทอดหรือจะเต้นอย่างเดียว
หรือเขาเน้นขายหรือเขาเน้นเต้นกันล่ะเนี่ย

คุณจำได้ไหมเรานำเสนอกันไปรอบก่อนแล้วนะ
คุณพี่สองท่านนี้เขาขายกล้วยทอดมะนาวต่างดุ๊ด

ใช่หรือว่ากล้วยทอดสามรสนั่นเองนะคะ
อยู่ที่บริเวณสี่แยกอาเซียนจังหวัดเพชรชบูรณ์
ก่อนหน้านี้เต้นกันจนโอ้โหสร้างความฮือฮาในโซเชียลแชร์กันเยอะมากเลยนะ
แล้วดูนะจัดเต็มขึ้นเรื่อยเลยลูกค้าถูกอกถูกใจ
พี่เขาต้องยืนเต้นนานขึ้น

มันหมดเร็ว คืออย่างนี้คุณพี่คเนนิชกุลกัลยาภาหรือคุณติเป็นพ่อค้ากล้วยแขก มันหมดเร็วเหรอ
เขาบอกว่าจากที่โควิดทำชีวิตเขาพลิกผัน

โอ้โหยอดขายกล้วยทอดพุ่งเลย

ไม่กี่กิโลกรัมกลายเป็นขายวันละเท่าไหร่รู้ไหม
น้องใบตองดูกล้วยเขาดิ มันจะเป็นแบบนี้
เราเคยนำเสนอไปแล้วมันจะไม่ใช่กล้วยแขกธรรมดา
จะเป็นเหมือนม้วนคือเขามีชื่อเรียกอะแต่ดิฉันจำชื่อ ผมไม่เคยทานนะ

ขอบคุณด้วยนะที่แหมยังจำพวกเราได้
ใช่จำคุณชนะกับคุณบอตอ
คืออย่างนี้กล้วยอันนี้มันไม่ใช่กล้วยแบบกล้วยแขกนะดิฉันไปดูเขาเรียกว่ากล้วยโมเลน

มันเหมือนเป็นการเอาแบบกล้วยมาแล้วก็เอาแป้งมาห่อมาพันแล้วค่อยทอดอีกที นะคะ
ก็สั้นโควิดทำอะไรพี่เขาไม่ได้เพราะเขาปรับตัวทัน
คือเขาพัฒนาแบบว่าทั้งการทำกล้วยเอ่ยอะไรเอ่ยจากการเต้นเพียงชั่วโมงเดียวก็พัฒนามาเต้นสี่ชั่วโมงค่ะคุณ

ขายได้ดีขึ้นด้วยเหมือนกันเนี่ยอย่างที่บอกว่าเพิ่มเป็นสิบสองกิโลกรัมต่อวันแล้วนะคะ
กล้วยทอดสามรสของเขาก็จะมีกล้วยทอดสับปะรดทอดมะขามทอด

เขาบอกเป็นสูตรจากอินโดนีเซีย
เอางี้สับปะรดทอดผมพอนึกรสชาติออกนะ

หรือคุณไปเพชรบูรณแล้วคุณเลยไปพิศนุโลก

เอามีโอกาสถ้าแวะเวียนไปแถวนั้นอย่าลืมซื้อมาทานด้วยเนาะ จ้า